ผู้หญิงคนหนึ่งครับต้องบอกว่าโอ้โหน้ำจิตน้ำใจนี่สุดยอดเลย

เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านอยู่ปฐุมธานีคุณเขียนมาสอน

ให้เงินด้วยนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
แต่ในเงินมีลอตเตอรี่ติดมาด้วยไง

พอมาถึงอ้าวมีหวยมีลอตเตอรี่อยู่สามใบ

แล้วก็ส่งไลน์ไปให้เจ้าของเขาแล้วว่าเออมันติดมาสามใบนะ
แล้วก็ปรากฏว่าพอหวยออกสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย

ถึงขั้นไปแจ้งความนะแจ้งความเพื่อจะลงบันทึกว่า

เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยมาจากเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าทนายพรเพชรชนกนะครับ
เป็นผู้ที่โพสต์ข้อความระบุว่า
ไปสพคูคศลงบันทึกประจำวัน
คุณเอสพบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพร้อมคืนเจ้าของ
นี่ฮะชัดเจนนะครับ
ลงบันทึกประจำวันต่อหน้าตำรวจเรียบร้อย
ที่สพคูคศที่ลำลูกกาปฐุมธานี
เป็นลอตเตอรี่รางวัลที่๑ ๑ฉบับนะครับ
เลขที่ถูกรางวัลก็คือ๐๗
เป็นรางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถามไปยังเจ้าของเฟซบุ๊กนะครับ
ทราบชื่อว่าชื่อนายศรีเผ่า
หรือว่าพรนะครับทำงานเป็นทนายความ

ทนายพรบอกว่าช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม

มาพบที่สำนักงานมาแจ้งว่าไปสมัครงาน
ที่สถานรับเลี้ยงเด็กย่านพระรามเก้า
เจ้าของเขาก็รับทำงาน
ก่อนจะกลับบ้านเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็ก
ก็ให้เงินเป็นธนบัตรมาจำนวนหนึ่ง

ก็ขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านคุณเขมสอน

มันมีลอตเตอรี่สามใบติดมาด้วย
ก็ติดมากับเงินของเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็ก

ก็เลยถ่ายภาพลอตเตอรี่ทั้งสามใบ
เพื่อแจ้งให้เจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กทราบ
แต่ปรากฏว่าเขายังไม่อ่านเขายังไม่เห็นอะไรเลย
คือเขายังไม่รู้ไงว่ามันติดมานะ
เขาคงอาจจะมีไลน์หลายกลุ่มเลยยังไม่ได้อ่าน
แล้วเขาก็ต้องไม่รู้ตัวสิว่าเขาถูกรางวัลที่๑
ใช่วันที่หวยออกสิบหกพฤษภาคม
เอามาตรวจสามใบมีหนึ่งใบถูกรางวัลที่หนึ่งครับ

ธุระข้างนอกก็มีคนโทรมาก็ก็เป็นนายจ้างเขาเนี่ยแหละที่ที่ตกลงจะจะสัมภาษณ์เขาอาจจะรับเขาเข้าทำงาน โทรไปบอกว่า
ตเตอรี่ยังอยู่ไหมนายจ้างก็โทรมา หาเขานะครับบอกว่าเขาเนี่ยให้ เดี๋ยวเขาจะเข้ามารับลอตเตอรี่เพราะว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับซึ่งเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่ง

เขายังไม่รู้เลยว่าถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย

เพราะว่าตามวิสัยคนเราบางทีเราก็
ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ดูเลขทั้งหกตัวนะ

ที่คุณเขียนมาสอนซื้อกับผมก็จำไม่ได้ใช่ไหม

แล้วไม่บอกใช่ไหมล่ะ ก็เนี่ยฮะ

เธอก็บอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรมากมายนะ

เมื่อมันไม่ใช่ของเราจะไปเอาของเขาทำไม
แล้วก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้